มาต่อกันที่เกมไทยลีกสี่โซนภาคตะวันออก
มีเหตุการณ์วุ่นวายในช่วงท้ายเกมค่ะ
โดยเป็นเฉลิมพลโหนนพยอมนะคะผู้เล่นของนครนายก
หมัดใส่สารวุฒิบุญรอดของทีมเยือนที่เข้าบอลหนัก
แต่คนอื่นค่ะก็เข้ามาห้ามได้ทันก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลาม
ซึ่งสองทีมนี้นะคะเคยก่อเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เมื่อสามปีก่อน
แต่ว่าหนนี้ค่ะเป็นสุขสรรโชคสาสุขนะคะ
ผู้เล่นปราจีนบุรีที่โดนแบนตลอดชีวิตในครั้งนั้น
เข้ามาห้ามเพื่อนให้ออกจากเหตุการณ์
ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์สงบลงค่ะผู้ตัดสินก็แจกใบแดงให้กับเฉลิมพลโหนนพยอมนะคะที่ออกหมัด
แล้วก็ให้กับยาโนไทยเจียมใจผู้รักษาประตูสำรองที่ฉวยโอกาสเตะฝ่ายตรงข้ามในช่วงชุลมุน
รวมถึงจตุรงค์หลงศรีภูมิค่ะของปราจีนบุรีนะคะ
ซึ่งสุดท้ายเกมการแข่งขันก็แข่งขันต่อได้จนจบ ก็ต้องมารอดูค่ะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะลงโทษเหตุการณ์นี้อย่างไรค่ะ